ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูเหตุเพลิงไหม้บ้านหลังหนึ่งที่บางบัวทองนนทบุรีนะฮะ
ต้องบอกว่าเจ้าของบ้านนี่โชคร้ายจริงจริงนะครับบ้านหลังนี้เนี่ย
อยู่ที่ซอย ฝั่งเหนือพัฒนาตะบนพิมลราชอำเภอบางบัวทองนะฮะ
เห็นไหมฮะโอ้โหควันพวยพุ่งมาอยู่ตรงนู้นอะ
คือที่เห็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าซอยเป็นซอยแคบนะครับแล้วรถดับเพลิงเนี่ยเข้าไม่ถึง
ก็ต้องค่อยค่อยต่อสายดับเพลิงเข้าไป ใช้เวลาอยู่สัก ครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงครับ
ลากสายน้ำเข้าไปฉีดดับเพลิงแต่สภาพก็เป็นแบบนี้แล้ว
นี่ฮะเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับท่านผู้ชมครับ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะฮะมีนายภัยบูลรักเดชอายุหกสิบเจ็ดเป็นเจ้าของบ้าน
บอกว่ามีอาชีพรับเหมาก่อสร้างปกติจะอยู่อีกหลังหนึ่งหลังนี้เนี่ย
ให้คนงานเนี่ยเฝ้าไว้คนนึงก็ต้องไปถามคนงานนะครับ
ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรคนงานที่เฝ้าบ้านหลังนี้ชื่อนายอุบลคัมภีร์อายุหกสิบเจ็ดนะฮะ
นายอุบลบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขาก็เฝ้าอยู่นี่แหละตอนเกิดเหตุเนี่ย
ช่วงนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างผอมนะไม่สวมเสื้อมีลายศักดิ์เต็มตัว
เดินมาที่บ้าน มาถามเขาว่าเอออยู่กับใครเขาก็บอกว่าอยู่คนเดียว
อยู่ดีไอ้คนนี้มันหยิบโทรศัพท์มือถือเขาสองเครื่องที่วางอยู่ไปเลยฮะ
หยิบไปแล้วก็เดินวนไปวนมาเนี่ยมีทำร้ายเขาด้วยนะครับไปหยิบมีดง้าวมานะ
ปกติเขาไว้ถางย่าจะมาทำร้ายเขาก็พยายามจับจับมีดอะไรไว้ยื้อยุดกันอยู่
นะไอ้คนร้ายเนี่ยมันบอกว่าเดี๋ยวถ้าหลุดไปเนี่ยตายแน่ นายอุบลก็เลยบอกว่า
คือยังไงถ้าผมหลุดเนี่ย คุณคงไม่ปล่อยผมแน่นะเขาก็เลยพยายามยื้ออยู่นะครับ
สุดท้ายคนร้ายมันบอกว่าเอาอย่างนี้นะถ้าปล่อยนะถ้าปล่อยมือกันเนี่ย
แล้วไม่แย่งมีดเนี่ย วิ่งหนีไปเลยแล้วจะไว้ชีวิตเขาก็ปล่อยปล่อยแล้วเขาก็วิ่งหนีไป
กลัวถูกฆ่าปรากฏว่าพอเขาวิ่งออกไปอะมองกลับบ้านอีกทีนึงฮะ
ที่บ้านที่นายจ้างให้เฝ้าอะควันพวยพุ่งขึ้นมา คือไอ้คนนี้มันเผาบ้านเลยฮะ
ก็ถามว่าผมอยู่ใครผมบอกว่าผมอยู่คนเดียวมึงอยู่คนเดียวเหรอเขาก็เดินไปเดินไปข้างหลังเขาก็เดินวนกลับมาทีนี้มีดผมวางอยู่ข้างหน้า มีดง้าวที่ว่าผมถางหญ้าวางอยู่ข้างหน้ามีดง้าวก็ใหญ่ประมาณเนี้ย แล้วเขาจับมีดสองมือเลยครับเขาก็หวดผมเต็มแรงเลยแล้วผมก็ค้ำมือเขาไว้ ผมจับมีดง้าวไว้ แล้วผอ๋อ มก็ยื้อมีดกับเขาผมเขาบอกว่ามึงปล่อยนะมึงก็บอกว่าฆ่ามึงอยู่เนี้ย ผมปล่อยคุณก็ฆ่าผมอยู่ดี
ผมยกมือไหว้ผมยกมือไหว้ผมก็ยกมือไหว้แต่ผมยกมือข้างเดียวแต่ผมจับมือมือหนึ่ง
ปล่อยมีดแล้วมึงวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปแล้วกูจะไม่ฆ่ามึง
อ่าคราวนี้ถ้าผมวิ่งไปผมก็วิ่งไม่พ้น เพราะคุณหนุ่มกับผมผมแก่แล้ว อ่า
แล้วผมวิ่งยังไงผมก็วิ่งไม่พ้นคุณถือมีดอยู่ สุดท้ายเขาก็วิ่งไป ค่ะ
วิ่งไปเขาไม่ฆ่าไม่ตามมาฆ่าจริงเผาบ้านเลยฮะ
สุดท้ายพอได้ข้อมูลตำรวจตามไปที่บ้านของผู้ชายคนนั้นนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็บ้านก็อยู่จากบ้านหลังเกิดเหตุแค่ร้อยเมตรฮะนี่ครับไปถึงฮะซ่อนตัวอยู่ในบ้าน
ต้องเรียกให้ออกมาฮะเอาไม้งงไม้งามมามานะครับแล้วก็เรียกให้ออกมา
นายสุริยะพระภูถินอายุสามสิบเจ็ดชื่อเล่นชื่อในชน ค่ะ
คือไปถึงเนี่ยยังคลุ้มคลั่งอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือมองเข้าไปเนี่ย รอดรูกำแพงไปเนี่ยยังถือมีดง้าวอยู่ในบ้านนะฮะ
โวยวายโวยวายเสียงดังลั่นไปหมดอยู่บนชั้นสองของบ้าน
เจรจากันอยู่เกือบชั่วโมงไม่เป็นผลครับ สุดท้ายต้องนี่ฮะ
ไม่ออกมาใช่ไหม เจ้าหน้าที่บอกเดี๋ยวเข้าไปหาก็ได้
ไม่ไม่อย่าไปทำนะอย่าไปทำนะอ่าไป ลุกลุกลุก ใจเย็นใจเย็นไม่เอา ไม่หลังพี่ไปหลัง ธรรมดาธรรมดาธรรมดาไม่ได้ไม่ได้ธรรมดา
เสพยาเสพติดเผาบ้านเขา